กระทรวงวัฒนธรรมเองก็ออกมาระบุนะคะว่า
การก่อสร้างพระเมรุมาตรพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ต้องดำเนินการก่อสร้างอย่างประนีตและสมพระเกียรติ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้เวลานานมากกว่า หนึ่ง ปี

ตอนนี้ก็มีการบุรณปฏิสังขรด้วยแล้วก็อาจจะต้องมีการลงรักปิดทองบางส่วนค่ะ
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรี เปิดเผยภายหลังตรวจเยี่ยมโรงราชรถ
ราชยาน และพระมหาพิชัยราชรถว่า หลังพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จสวรรคต ได้มีการตรวจสภาพการใช้งานของพระมหาพิชัยราชรถ พระเวชยันตรราชรถ
ราชรสน้อยสามองค์และพระยานมาศสามลำคาญสององค์
ซึ่งในการบูรณปฏิสังขรณ์เพื่อให้ราชรถสามารถใช้งานได้ก็ถือว่าคืบหน้าไปมาก
โดยจะต้องปรับปรุงและลงรักปิดทองราชรสใหม่บางส่วน
ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะทดสอบระบบการขับเคลื่อน
เพื่อให้ใช้การได้โดยคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งปี
ขณะที่การจัดสร้างพระเมรุมาตรนั้นคาดว่าต้องใช้เวลาในการจัดสร้างมากกว่าหนึ่งปี
เนื่องจากต้องดำเนินการอย่างประนีตและสมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
นอกจากนี้อาจต้องใช้พื้นที่มากกว่าครึ่งของสนามหลวง
เพื่อรองรับจำนวนประชาชนที่จะเข้าร่วมพิธีได้อย่างเหมาะสม
ราชรสนี่อาจจะใช้เวลาไม่ถึงปีแต่พระเมรุมาตรเนี่ยต้องใช้เวลา
ทั้งนี้พลเอกธนศักดิ์บอกเพิ่มเติมนะคะว่าในส่วนการจัดสร้างพระเมรุมาตรพร้อมสิ่งก่อสร้างประกอบ
จะเปิดโอกาสให้ช่างฝีมือได้เข้ามามีส่วนร่วม โดยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักช่างสิบหมู่
รวมถึงได้สั่งการให้นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ติดตามความคืบหน้ารวมทั้งมอบหมายให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด
ประสานงานกับช่างพื้นบ้านที่มีความสามารถทั่วประเทศเข้ามาร่วมดำเนินงานค่ะ